ตำแหน่งประธานสโมสรของคุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประภากันดีกว่าครับ
ก็ขึ้นมาบริหารงานนะครับแทนคุณพ่อนะครับ
หลังจากที่คุณวิชัยศรีวัฒนประพานะครับ
ซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณอายวัฒน์เนี่ยก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับ
ทางอากาศก็คือเฮลิคอปเตอร์ตกกันนะครับ
ซึ่งคุณอายวัฒน์นะครับก็เข้ามารับตำแหน่งประธานสโมสรเลสเตอร์
ในศึกพรีเมอร์ลีกอังกฤษรวมถึง โอ เอช ลูเวิลในดิวิชั่นสองของเบลเยียม
อย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับตำแหน่งรองประธานสโมสรที่เดิมนั้น
คุณอายวัฒน์นั้นนั่งตำแหน่งนี้อยู่นะครับทั้งสองสโมสรก็จะส่งต่อนะครับ
สโมสรแรกเนี่ยลูเวิลนะครับส่งต่อให้กับคุณอภิเชษฐ์ศรีวัฒนประภาพี่ชายนะครับ
ที่ยังคงมีตำแหน่งในบอร์ดบริหารร่วมกับรองประธานสโมสรนะครับ
ของเลสเตอร์จะมีหลิวชีไรแล้วก็ประธานเจ้าที่บริหารสโมสรคือซูซานวีแลนด์นะครับ
สำหรับฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่บางเกาะอารีน่าครับ
ไปดูแบงค์ออฟเบรุสครับ แชมป์ลีกเลบานอนที่ยืมตัวสุภวุฒิเถื่อนกลาง
ดาวยิงทีมชาติไทยประเดิมรอบแรกนัดแรกนะครับของกลุ่มสี่
เอาชนะทางวิคโตเรียยูนิเวอร์ซิตี้คอเลจรองแชมป์ของลีกเมียนมา
สี่สอง ครับชะอามยิงหนึ่งลูกนะครับเป็นประตูขึ้นนำ สองศูนย์ นาทีที่สิบ
ส่วนผลในคู่อื่นนะครับในกลุ่มซีวามอสครับจากอินโดนีเซีย
ก็เอาชนะทางโซโรจากทาจิกิสถานนะครับนี่ครับจังหวะของ สุภวุฒินะครับ
ยิงเข้าไป อ่าส่วนผลอีกคู่นะครับผมพูดอีกรอบแล้วกันนะครับ
วามอสจากอินโดนีเซียเอาชนะทางโซโรจากทากิยิสถานไป หกสี่
ทำให้แบงค์ออฟเบรุษนั้นรั้งที่สองของกลุ่มอยู่ณขณะนี้ครับ